ไปติดตามการให้กำลังใจนะครับของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็บอกนะครับว่าขอให้นักกีฬาทุกคนนั้นสู้ต่อไป
ไม่ว่าจะได้เหรียญหรือไม่ก็ตาม
แต่สิ่งที่คาดหวังก็คืออยากให้ทุกคนนะครับ
แล้วก็ทุกสมาคมทบทวนผลงานของตัวเอง
แล้วก็ตั้งเป้าพัฒนานักกีฬารุ่นใหม่
ที่มีฝีมือและความสามารถอย่างจริงจัง

แล้วก็เป็นต้นแบบให้แก่เยาวชนต่อไปในอนาคต
พร้อมกับเน้นย้ำนะครับเรื่องการนำวิทยาศาสตร์การกีฬา
ไปใช้ในการพัฒนานักกีฬา
ตั้งแต่ในระดับเด็กเยาวชนนะครับไปจนถึงรุ่นใหญ่
เพราะที่ผ่านมายังไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจัง
อาศัยเพียงแค่ทักษะฝีมือแล้วก็พรสวรรค์ส่วนบุคคลเท่านั้น
จึงมอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ไปพิจารณานะครับหาแนวทางในการส่งเสริม
ในโรงเรียนกีฬาแล้วก็สมาคมกีฬา
ทุกจังหวัดหรือว่าทุกภาคนะครับนายกก็พูดติดตลก
ว่าเวลาเชียร์กีฬาอะไรไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ

ก็เป็นคำพูดตลกนะครับที่ทางนายกบอกเอาไว้นะครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นทำงานแบบเต็มที่
เพื่อที่จะให้นักกีฬารุ่นใหม่เนี่ย
ก้าวขึ้นมาทันรุ่นพี่ทีมชาตินะครับ
ส่วนกรณีดราม่าของทัพฟันดาบไทยนะครับชุดเอเชียนเกมล่าสุดเนี่ย
เรืองฤทธิแหเกิดที่ถูกถอดชื่อจากประเภทบุคคลก่อนลงแข่งไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมง
โดยใส่ชื่อของทางสรวิทย์กิจสิริบุญลงเล่นแทนก็ออกมาโต้แย้งทางพันเอกนะครับ
พันเอก ชัยนพลอเนกเวียงผู้จัดการทีมที่ออกมา บอกนะครับว่า
แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเป็นตัววัดว่าจะส่งชื่อใครลงแข่งเอเชียนเกม
ซึ่งเรืองฤทธิ์บอกว่าทุกคนยืนยันตรงกันว่าไม่เคยมีใครได้ยินอย่างนั้น
มีเพียงว่าหากเก็บจะชนะไม่ได้เลยในศึกชิงแชมป์เอเชียจะถูกตัดชื่อออก
แต่ยืนยันนะครับว่าไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมเพียงแต่อยากให้เกิดความชัดเจนแล้วก็ยุติธรรมครับ
ถ้าตามโดยปกติแล้วผมคิดว่าโค้ชต้องเป็นคนเลือกนักกีฬา
โค้ชเป็นคนฝึกสอนนักกีฬาจะรู้ว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ย
มีฝีมือมากน้อยขนาดไหนเทคนิคขนาดไหน
เพราะโค้ชที่ผมกล่าวถึงเนี่ยคือโค้ชทีมมาในนามทีมชาติไทย
เพราะฉะนั้นสิทธิการตัดสินใจต่างเนี่ย
ผมคิดว่าผู้จัดการทีมควรจะต้องปรึกษาทางด้านโค้ดก่อน
และได้รับความเห็นชอบจากทางโค้ชเองสตาฟโค้ชเองรวมถึงนักกีฬาและ นักกีฬาตัวนักกีฬาเอง
รวมถึงทีมนักกีฬาทั้งสี่คนควรจะรับรู้แหละ
และถ้าถ้าทั้งสี่คนเนี่ยเห็นด้วยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ควรจะเป็น
เรื่องนี้กลับมาที่บ้านเราก็คงจะต้องมีการตามกันต่อนะครับ
เพื่อความชัดเจนแล้วก็ต้องตั้งบรรทัศน์นะครับว่า
เกิดอะไรขึ้นนะครับกับนักกีฬาไทยเรากับเรื่องของการบริหารงานด้วยนะครับ
ได้หาทางออกร่วมกันได้ในอนาคตครับ